ก็ขับรถไปนะฮะแถวจังหวัดสกลนครนะครับ
ก็ไปเจอเด็กอายุสามสี่ขวบยืนอยู่ข้างทาง
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะสงสัยมารอแบบขอแตรสามช่าหรือเปล่า
สุดท้ายไม่ใช่นะฮะโดนปลาหินใส่นะครับ
เฮ้ยทำไมปลาหินอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะเด็กตัวนิดเดียวนะครับ
นี่เป็น รถของคุณธีรวัตรนะฮะ มีกล้องหน้ารถด้วยกล้องหลังรถด้วย
อันนี้เป็นตอนที่ย้อนกลับมานะย้อนกลับมาแล้วนะฮะ
เพื่อจะมาดูว่าเด็กเนี่ยมาปลาหินใส่เขาทำไมนะฮะ
คุณธีรวัตรเนี่ยบอกว่าตอนนั้นขับรถนะครับ
จะไปต่างจังหวัดระหว่างทางก็ผ่านสกลนคร
เห็นแล้วล่ะว่ามีเด็กตัวเล็กเนี่ย อายุแค่สามสี่ขวบยืนอยู่ข้างทาง
อยู่กับหมาตัวหนึ่งอ่าทีแรกคิดว่าเออสงสัยก็
เด็กคงมายืนรอขอแตรสามช่าแบบที่เด็กต่างจังหวัดเขาจะชอบ
ไปยืนรอรถแล้วก็ขอให้กดแร่ใช่ไหม
อ่า อ่าก็ไม่คิดอะไรนะครับขับรถผ่านฮะเสียงก้อนหินกระแทกกระจกปุ้งออกมา
มั่นใจเลยว่าเด็กปลาหินใส่แน่ก็เลยถอยรถมาเพื่อจะมาดูผู้ปกครองของเด็ก
นะแต่ไม่เจอผู้ใหญ่แถวนั้นเลยเจอแต่เด็กคนนั้นนั่นแหละฮะ อืมเด็ก
ตัวน้อยนิดเดียว อ่าแล้วก็วิ่งวิ่งแบบอ๋อหน้าสลดแบบเนี่ย
เขาบอกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยได้แค่ว่าแค่เตือนไป
ตะโกนสอบถามน้องว่ามาปลาหินแบบนี้ได้ยังไง
แล้วก็เป็นลูกเต้าเหล่าใครครับอ่าตะโกนค่อนข้างที่จะเสียงดังในระดับหนึ่งครับ
เพื่อที่อยากให้ผู้ปกครองเขาเนี่ยออกมารับรู้ออกมารับทราบอะครับ
ว่าตัวน้องเองอะออกมาทำอะไรแบบนี้ ก็ตัวผมเองก็อ่า
สังเกตดูสักพักหนึ่งครับไม่ได้มีผู้ปกครองหรือมีใครออกมารับตัวน้องเลย
น้องก็ยืนเล่นสำนึกผิดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เหมือนแบบตัวผมเองก็รีบด้วยครับ
ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวสักเท่าไหร่ครับ อ่านี่คุณจิรวัตรหรือว่าคุณเจนะฮะ
บอกรถเขาไม่เป็นอะไรมากนะครับไม่ได้คิดจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรจาก
ผู้ปกครองของเด็กหรอก อ่า ก็เป็นรอยเล็กน้อย
แต่ว่าเขาอยากจะบอกผู้ปกครองของเด็กว่าปล่อยลูกหลานมาอยู่ตามถนน
ริมถนนแบบเนี้ยตามลำพังอย่างนี้ได้ยังไง นี่ไม่นับเรื่องปลาหินใส่รถชาวบ้านเนี่ย ค่ะ
เกิดโอ้โหโดนรถเฉียวชนเจ็บหรือตายขึ้นมานี่ทำยังไง
อันตรายมาก โอ้โหอ้าวเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์มาเตือนกันไว้นะครับ ค่ะ